นี่ฮะทุกผู้ชมครับโค้งสุดท้ายจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เหลืออีกสี่วันนะฮะกิจกรรมเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
ส่งปรายศนียบัตรร่วมสนุกทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
กับไทยรัฐนะฮะลุ้นโชคใหญ่มากมายนะครับ
ทองคำรถยนต์บัตรกำนันต่างมูลค่ารวมกว่าสิบห้าล้านบาท
รถยนต์นี่เราแจกรถจริงนะฮะ ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นของรางวัลสำหรับผู้ที่โชคดีร่วมทายผลฟุตบอลระดับโลกในครั้งนี้นะครับ
แคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
คุณมนวราเพชรพลากรนะครับผู้จัดการทั่วไปส่วนการตลาด
สาวน้องทีมข่าวบันเทิงนะบันเทิงไทยรัฐก็ไปร่วมรับมอบด้วยอ้าวลองฟังตรงนี้หน่อยนะครับ
โค้งสุดท้ายแล้วจริงๆครับ พรุ่งนี้ก็จะเหลือ สอง ทีมสุดท้ายให้ ทุกท่านได้เลือก ร่วมสนุกนะครับ
ก็ไม่น่าจะยากครับรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ส่งเลยครับ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสมากครับ
รางวัลใหญ่รอคุณอยู่เพียบเลยครับผม
เหมือนที่คุณวัชระบอกนะฮะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก
คือมิวเชื่อว่าคนซื้อปรายศนียบัตรมาเก็บเอาไว้แล้ว

นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ
ท่านผู้ชมที่อยู่เนี่ยถ้าท่านบอกโอ้โหเขียนไหวไหมเนี่ย
กะจะซื้อสักร้อยใบพันใบ

ปั๊มได้แต่ตรงชื่อชื่อทีมที่จะได้แชมป์เนี่ยท่านต้องเขียนเอง
อ่าด้วยลายมือของท่านนี่นะฮะ
ถามว่าทำไมต้องให้ลุ้นเหลือสองทีมถึงค่อยเขียนก็ได้
อย่างคืนนี้เนี่ยฝรั่งเศสกับโมลโกนะรอบรองชนะเลิศอีกคู่นึงนะฮะ
เพราะว่าปรายศนียบัตรที่ท่านจะทายผลฟุตบอลโลกในครั้งนี้เนี่ย
เขาเปิดรับหมดเขตส่งคือสิบเจ็ดธันวาคม ค่ะ
ส่วนนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเขาชิงกันสิบแปดธันวาคม ใช่ค่ะ
เลยต้องรีบหน่อยเลยต้องรีบนะครับ
ช่องทางหนึ่งก็คือซื้อทางออนไลน์ปรายศนียบัตรออนไลน์นะครับทายผลได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน
ยิ่งมีโอกาสได้ของรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทเยอะนะฮะ
ของรางวัลเราเยอะจริงอยากให้ส่งกันเข้ามาเยอะนะคะ
คุณผู้ชมเลยบอกว่าช่วงนี้ง่วงนอนมากเลยค่ะนอนดึก

แต่นัดชิงดีหน่อยแข่งสี่ทุ่ม ครับ ใช่ใช่เร็วหน่อย อ่าพี่อุ๋ยเชียร์ทีมไหนดีคะ